หลายพื้นที่น้ำท่วมขังแต่ว่ามันมีบางคนเหมือนกันที่
ใช้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาส ค่ะ เราได้รับเกียรตินะ
เขาเป็นแชมป์โลก เวกสเก็ตเขาบอกว่าหน้ามกรุงเทพรังสิตเนี่ย
เขามาโชว์ฝีมือได้ครับ
นี่ครับ หน้ามหาวิทยาลัยผมครับ เวกสเก็ต
สมัย ผมเรียน คือไม่ต้องตกเยอะ ตกนิดหน่อยพอจามก็ท่วมแล้ว โอ้โฮ
นะครับ คน นี้คือใครแดเนียลแกรนท์แล้ว
เขา เป็นชาวอังกฤษ นี่คือตอนที่เขาไปแข่งแชมป์โลกเวกสเก็ตปี สองพัน โอ้โ ฮค่ะ
บอกว่าถ่ายคลิปนี้นะครับตอนพายุฝนฟ้าขนอง มันว้าวมากเขาบอก
คือสถานการณ์แบบนี้ถ้าถ้าเป็นคนที่เล่นแบบนี้เขาจะชอบมันว้าวมาก
ใช่ ครับ แล้วก็มาเจอคลื่นหน้า แล้วชอบลม ชอบคลื่น
มกรุงเทพรังสิตเขาถูกใจจริงๆนะฮะ

มาดูเด็กไทยเนี่ยเล่นบ้าง

แบบแหมไม่ไม่ไม่ใช่เจ็ตสกีแบบเมื่อกี้แต่เป็นเจ็ตสกีแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ อะไรอะถังผสมปูนเหรอ เออน่าจะใช่ โอ้โฮ เอออันนี้ก็เก๋ไปอีก

เป็นทะเลนะครับในจังหวัดสมุทรปราการ

เอามาโพสต์ไว้ แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเจตสกีคนจน
เจสสกีคนจนที่นี่เคหะบางพลีฮะ
คนในคลิปนะครับใช้ถังผสมปูนมานั่ง
แล้วก็ผูกเชือกขี่จกจักรยานยนต์

ทีมข่าวก็เอามาดูให้เป็นสีสันน้ำท่วมนะฮะ

แต่อย่างไรก็ระวังด้วยภัยจากน้ำท่วมนะครับ